คุณผู้ชมครับช่วงแรกนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ไวรัสโคโรนาที่ระบาดอยู่นะ
แล้วก็ตอนนี้ตัวเลขในทั่วโลกเป็นอย่างไรบ้างอัปเดตกันเลยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่ญี่ปุ่นมีตัวเลขของผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา
เพิ่มขึ้นเป็นสี่สิบรายแล้วนะครับ
ทางการญี่ปุ่นเปิดเผยคือวันนี้เพิ่มขึ้น สี่สิบ ราย
ดังนั้นยอดมันก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ แปดสิบหก ราย
โดยทางการญี่ปุ่นเปิดเผยนะครับว่าพบผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
บนเรือสำรานไดมอนด์พรินเซส
ที่มีผู้โดยสารกว่า สามพันเจ็ดร้อย คนเพิ่มขึ้นในวันนี้อีก สี่สิบเอ็ด ราย
หลังจากที่เมื่อช่วงสองวันก่อนที่ผ่านมา
เจอผู้ป่วยบนเรือสำราญดังกล่าวมาแล้ว ยี่สิบ ราย
ทำให้ตอนนี้นะครับยอดผู้ป่วยไวรัสโคโรนาในประเทศญี่ปุ่นพุ่งสูงนะคุณนะ แปดสิบหก ราย
จำนวนดังกล่าวเป็นผู้ป่วยบนเรือสำราญถึงหกสิบเอ็ดราย
โดยเจ้าหน้าที่ได้นำผู้ติดเชื้อลงจากเรือสำราญเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
โดยเรือสำราญลำดังกล่าวจอดเทียบท่าอยู่ที่ท่าเรือโยโกฮามา
เพื่อให้เจ้าหน้าที่กักตัวผู้โดยสารและลูกเรือคนอื่น
เป็นระยะเวลาทั้งหมด สิบสี่ วัน
ส่วนผู้ป่วยนั้นก็ต้องนำไปกักตัวนะฮะในห้องควบคุมพิเศษในการที่จะดูแลต่อไปนะครับ
ไปดูที่จีนกันบ้างนะครับที่จีนทางการจีนยืนยันนะครับว่า
แพทย์หลี่เหวินเหลียงแห่งโรงพยาบาลในเมืองอูฮัน
ซึ่งเป็นผู้ที่ออกมาเตือนให้สังคมจีนรู้เกี่ยวกับข่าวการพบเชื้อไวรัส
โคโรนาสายพันธุ์ใหม่เป็นคนแรก
ท้ายที่สุดจีนแถลงแล้วว่าแพทย์ผู้นี้เสียชีวิตจริง
คือก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวออกมามีข่าวลือออกมา
ว่าคุณหมอคนนี้เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่า
แล้วก็ทางการจีนปิดข่าวหรือเปล่า
ก็มีการเช็คไปมาปรากฏว่าตอนนั้นยังไม่เสียชีวิต
แต่ล่าสุดนี่แหละครับเสียชีวิตแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมา
หลังจากที่คุณหมอคนนี้ล้มป่วยจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา
คุณหมอหลีเคยเตือนให้สังคมจีนระวังไวรัสปริศนา
โดยมีผู้ป่วยถูกส่งมาที่โรงพยาบาลหลายรายแล้ว
และทั้งหมดกำลังถูกกักกันนะครับ
ที่เขาเองจะถูกเชิญตัวไปยังสำนักงานตำรวจท้องถิ่น
และบังคับให้ลงนามในเอกสารสัญญา
ว่าจะไม่เปิดเผยเกี่ยวกับโรคนี้อีกนะครับ
ก็กลายเป็นประเด็นในสังคมจีนก่อนหน้านั้น
ว่ารัฐบาลทางการสั่งคุณหมอปิดปาก

แต่ปิดปากไม่ให้เผยแพร่เรื่องของไวรัสโคโรนา

ว่าเอ๊ะทำไมตำรวจท้องถิ่นต้องมาสั่งคุณหมอท่านนี้แบบนี้ด้วย
ทั้งที่หมอออกมาเพื่อต้องการให้สังคมตระหนักถึงเรื่องนี้
และท้ายที่สุดคุณหมอก็ติดเชื้อนะฮะแล้วก็เสียชีวิตลงนะครับ
บรรดาชาวจีนแล้วก็องค์การอนามัยโลกได้ต่างออกมาไว้อาลัย
ต่อการจากไปของคุณหมอท่านนี้
ซึ่งทางองค์การอนามัยโลกนะครับยังได้กล่าวอีกว่า
ทุกคนควรจะ ตระหนักเกี่ยวกับสิ่งที่คุณหมอหลีทำนะครับ
ในวันนี้นะครับยอดผู้ป่วยไวรัสโคโรนา

โดยยอดผู้ป่วยทั้งหมดคือทั่วโลก
ตอนนี้พุ่งเกิน สามหมื่น รายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังทางการจีนพบผู้ป่วยมากกว่า สามพัน ราย
ไต้หวันพบผู้ป่วยเพิ่มอีกสามราย
อังกฤษพบผู้ป่วยเพิ่มหนึ่งราย
ซึ่งทางการอังกฤษเปิดเผยว่าผู้ป่วยรายนี้
ติดเชื้อจากประเทศในทวีปเอเชีย
แต่ไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นประเทศใด
และญี่ปุ่นที่พบผู้ป่วยเพิ่ม สี่สิบเอ็ด ราย
ทำให้ญี่ปุ่นมีผู้ป่วยทั้งหมด แปดสิบหก ราย
ถือว่าเป็นอันดับที่สองรองจากจีนแล้วนะครับ
ในส่วนของผู้เสียชีวิตสถิติทั่วโลกอยู่ที่ หกร้อยสามสิบแปด ศพ
ในประเทศจีนคือ หกร้อยสามสิบหก ศพ
ฮ่องกงนี้๑ศพแล้วก็ที่ฟิลิปปินส์๑ศพ
แต่ว่าอันนี้เราก็ต้องรายงานอีกตัวเลขหนึ่งนะ
เพื่อให้มันเกิดความสบายใจขึ้น
ก็คือยอดผู้ที่หายจากอาการป่วย

ใช่ค่ะมีนะในประเทศไทยก็มีนะฮะแล้วก็ในจีน
ในประเทศต่างเขาก็มีรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
นี่คือคนที่ได้รับการรักษาและหายป่วย
จากการติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ
ค่ะ คือตอนนี้เนี่ยนะคะคือตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ย
มันยังอยู่ในขาขึ้นอยู่ยังไม่ถึงจุดพีค
เพราะถ้าเกิดถึงจุดพีคมันอาจจะคงที่อยู่แล้วก็ค่อยลง
แต่ตอนนี้ค่ะเราก็ต้องติดตามเฝ้าดูสถานการณ์
อย่างที่จีนเองเนี่ยเขาก็มีมาตรการออกมาหลายอย่างเลย
รวมถึงเรื่องของสถานพยาบาลอันนี้สำคัญนะคุณ
ที่สร้างกันใหม่แล้วก็รับตัวผู้ป่วยเข้าไปอยู่นะฮะ
ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลแห่งที่สอง
คุณผู้ชมจำได้ไหมว่าเมื่อประมาณสักสองอาทิตย์ก่อน
เราก็เล่าข่าวนี้ไปว่าจีนเขาสร้างโรงพยาบาลพิเศษสองแห่ง

แห่งแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วขนาด หนึ่งพัน เตียง
นี่ที่คุณผู้ชมเห็นค่ะคือโรงพยาบาลเล่ยเฉินชาญ
อยู่ในเมืองอู่ฮั่นที่มณฑลหูเป่ย
ก่อสร้างเสร็จเนี่ยนับวันดูนะสิบสองวันค่ะ
เพราะว่าเขาเริ่มก่อสร้างเมื่อตอนตรุษจีนเลย ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา
จะได้รองรับผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา
ที่ตอนนี้ยังรอการรักษาอยู่
แล้วโรงพยาบาลแห่งนี้ค่ะมีขนาด หนึ่งพันหกร้อย เตียง
ถือว่าเป็นโรงพยาบาลพิเศษแห่งที่สอง
จีนเขาก่อสร้างขึ้นอย่างเร่งด่วน
ต่อจากแห่งแรกแห่งแรกเนี่ยชื่อว่าฮั่วเฉินชาญ
เขาสร้างเสร็จแล้วแล้วก็เปิดใช้งานไปเมื่อวัน
ที่ผ่านมานี่หลาย ๆ คนก็จะได้เห็นภาพเอ่อเป็นภาพเนี่ยค่ะเป็น ให้เห็นว่า ตั้งแต่มันเป็นพื้นเปล่าๆแล้วก็ก่อสร้างเป็นตัวอาคารเพราะเขาทำงานกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบไม่หยุดเลยนะครับครับ
แล้วตอนนี้ที่จีนเองเขาก็ใช้สถานที่
ที่เป็นพื้นที่สาธารณะหลายแห่ง
ต้องทำเป็นที่รองรับผู้ป่วยชั่วคราวไปก่อน
อาคารเหล่านี้ไม่ใช่ใช้แค่อุปกรณ์นะ

แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเรื่องของระบบฟอกอากาศ
แล้วก็เรื่องของระบบป้องกันเชื้อด้วยนะครับ